คุณผู้ชมไปที่จังหวัดอุดรธานีกันหน่อยค่ะ
กรณีที่มีคนไปพบศพคุณตาท่านหนึ่งวัยเจ็ดสิบสามปีถูกฆ่าคือทุบหัว
แล้วจนกระทั่งคุณตาเสียชีวิตศพเนี่ยถูกเอาไปทิ้งไว้ที่ในสวนยางพาราหลังบ้านตรงจุดนี้ค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ตำรวจสืบทราบแล้วนะคะว่าคนที่ลงมือก่อเหตุฆ่าคุณตาท่านนี้ก็คือหลานชายแท้ๆ
หลานชายแท้ที่ชื่อว่านายพิทักษ์อายุสี่สิบห้าปีนะคะ
เมื่อวานนี้หลังจากที่สอบปากคำเครียดทั้งคืนปรากฏว่าพิทักษ์หลานคนนี้ยอมรับว่าเป็นคนลงมือฆ่าคุณตา
ด้วยสองมือของเขาเองวิธีการก็คือใช้ไม้ไผ่ครึ่งซีกอะค่ะ
หวดไปทุบจนกระทั่งคุณตาเสียชีวิต
เมื่อวานนี้ตำรวจพานายพิทักษ์ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะคุณผู้ชมดูจังหวะนี้หน่อยค่ะ
คุณป้าท่านนี้ค่ะคือคุณแม่แท้ของนายพิทักษ์คนก่อเหตุนะคะ
คือคุณแม่เนี่ยแน่นอนว่าหัวอกคนเป็นแม่คือก็กล้ำกลืนนะ
ที่ลูกชายไปก่อเหตุแบบนี้แม่ก็พยายามที่จะบอกกับนายพิทักษ์นะคะ
บอกว่าอย่าทำแบบนี้อีกให้กลับตัวกลับใจเป็นคนดี
แล้วก็ให้กินยาทุกมื้อยาอะไรอะนี่แม่ถึงกับหลังน้ำตานะคะ
แม่เล่าให้ฟังบอกว่านายพิทักษ์รักษาการป่วยจิตเวทมาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด
ต้องกินยามาโดยตลอดแต่ว่าระยะหลังเนี่ยคือกินบ้างไม่กินบ้างขาดยาค่ะ
ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้อาการกำเริบจนกระทั่งไปก่อเหตุทำร้ายผู้ตาย
ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงแท้ก็คือคุณอำพรฤทธิบูรณอายุ เจ็ดสิบสาม ปีผู้ตาย
ซึ่งคุณแม่บอกว่าก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ปกติลูกชายกับนายอำพรก็ทะเลาะกันบ่อยครั้ง
แต่ก็ไม่คิดว่าครั้งนี้ถึงขั้นจะลงมือทำร้ายร่างกายจนกระทั่งเสียชีวิต
นี่ค่ะคุณผู้ชมจังหวะที่ตำรวจเป็นตำรวจสพหนองวัวซออุดรธานี
นำตัวนายพิทักษ์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
จุดนี้ ตำรวจพยายามสอบถามนายพิทักษ์นะคะว่าสาเหตุที่ลงมือไปเพราะอะไร
นายพิทักษ์อ้างว่าลงมือทำเพราะถูกผู้ตายดุด่าเป็นประจำ
โดยเฉพาะเวลานั่งสูบบุหรี่ก็จะถูกไล่ให้ไปสูบที่อื่น
จู่ก็วันดีคืนดีผู้ตายด่าว่าเป็นคนไม่มีประโยชน์
อายุมากแล้วยังอาศัยอยู่กับพ่อแม่ไม่ทำงาน
และเคยถูกผู้ตายนำมีดมาไล่ฟันก็สะสมความแค้นนี้ไว้ในใจ
จังหวะที่ตำรวจนำตัวนายพิทักษ์นะคะท่อแป๊บเนี่ยก็คือจำลองว่าเป็นไม้ไผ่ผาซีก
ที่ไปใช้หวดผู้ตายนะคะจนกระทั่งนายพิทักษ์เล่าต่อ
เก็บความแค้นไว้ในใจสะสมมาเรื่อย
แค้นฝังหุ่น คืนวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม
ก่อนที่จะลงมือก่อเหตุวันเดียวคือลงมือก่อเหตุสิบแปดสิงหาคม
สิบเจ็ดสิงหาคมนายพิทักษ์ไปหาผู้ตายที่บ้าน
ก็ถูกผู้ตายด่าทออีกจึงตัดสินใจ
ตัดไม้ไผ่ที่ใกล้บ้านผู้ตายนั่นแหละมาเตรียมไว้เพื่อที่จะ
เอาไม้อันนี้ทุบหัวผู้ตายจนกระทั่งรอจังหวะคือวันที่สิบแปดสิงหาคม
เป็นวันพระด้วยเป็นวันพระที่ทุกคนเนี่ยไม่อยู่บ้านไปทำบุญที่วัด
เขาตัดสินใจเลยนายพิทักษ์ตัดสินใจเดินมารอนายอำพรผู้ตาย
ที่กระท่อมตั้งแต่ช่วงเช้ามืดตั้งใจฆ่าเลยตั้งใจจะมาฆ่านายอำพร
ฆ่าให้ได้แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยนายอำพรยังไม่ตื่น
ก็เลยนั่งสูบบุหรี่รออยู่สักประมาณหนึ่งชั่วโมง
จนกระทั่งนายอำพรตื่นขึ้นมาแล้วก็เดินลงมาจากบ้าน
นายพิทักษ์หลานชายแท้ ตัดสินใจไปหยิบไม้ไผ่ผ่าซีก
ยาวสักประมาณสองเมตรฟาดไปที่ตัวนายอำพร
นายอำพรตอนนั้นพยายามที่จะกระเสือกสดกระสนวิ่งหนีค่ะ
หนีไปได้สักพักหนีไปบริเวณหลังบ้านแต่ปรากฏว่าจังหวะไม่ดี
สะดุดหกล้มจนกระทั่งนายพิทักษ์ตามไปทัน
ใช้ไม้ไผ่ที่เตรียมมาหวดไปจนกระทั่งนายอำพรเสียชีวิต
จากนั้นก็นำรถเข็นใต้ถุนบ้านนำศพขึ้นรถเข็น
แล้วเข็นศพเนี่ยไปทิ้งที่สวนยางหลังบ้านจากนั้นก็นำรถเข็น
แล้วก็ไม้ไผ่ที่ใช้ก่อเหตุกลับมาล้างคราบเลือดที่หน้าบ้านผู้ตาย
สะอาดแล้วนำรถเข็นไปไว้ใต้ถุนบ้านที่เดิม
ส่วนไม้ไผ่ที่ใช้ก่อเหตุก็นำไปเก็บไว้ที่บ้านของตัวเอง
ประหนึ่งว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทีนี้คุณผู้ชมน่าสนใจจังหวะที่ตำรวจนำตัวนายพิทักษ์คนเกาะเหตุไปทำแผน
ก็ถามนายพิทักษ์ว่าอยากจะขอขมาไหมสำนึกไหมที่ทำลงไปกับลุงแท้ๆ
นายพิทักษ์ลั่นวาจาบอกว่าไม่มีทางจะไม่ขอขมาหรือขอโทษผู้ตายเด็ดขาด
เพราะเก็บความแค้นไว้ในใจมานานแล้วรอจะถึงวันนี้มานานแล้ว
คือตั้งใจมาฆ่า ตั้งใจมาฆ่าสุดท้ายตำรวจสพหนองวัวซอนะคะ
มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนกรณีที่ว่าผู้ก่อเหตุมีอาการป่วยเป็นจิตเวท
ก็เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของสารท่านว่าจะพิจารณาอย่างไร
แล้วเดี๋ยวจะส่งตัวนายพิทักษ์ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอุดรธานี
ในวันพรุ่งนี้คือ ยี่สิบห้า สิงหาคมค่ะ
ค่ะถ้าผลตรวจออกมาแล้วเป็นมีอาการทางจิตจริงก็ต้องฝากครอบครัวแหละเนาะ